ข่าวในข่าวเช้าหัวเขียวกันต่อนะครับ
ที่ผมขึ้นอยู่ด้านหลังนี้ฮะ ครับ

แต่แนะแนวเรื่องเกี่ยวกับทางเพศ

โอ้โหบอกว่ามันเกินโค้วาบวิวไปเยอะเลย

แนะนำเกี่ยวกับความรักแล้วก็ชีวิตคู่

เป็นคลิปที่เราต้องเบลอบนเบลอล่าง
เบลอบนคือเบลอหน้าของเธอ

นี่แหละครับเธอกำลังยิ้มนะฮะ
ประกอบดนตรีแล้วก็นุ่งกระโปรงสั้น
ทำทีเป็นนั่งลงแล้วก็
ขามันอ้ากว้างก็เห็นกางเกงชั้นใน
จากนั้นก็ลุกขึ้นยิ้มหวานอย่างที่เห็นในคลิป
คือท่าทางของเธอแบบนี้ไม่ใช่คลิปเดียวนะ

แล้วก็ลุกขึ้นยิ้ม

ให้กับเหล่าแฟนคลับที่เข้ามาชมคลิปของเธอ

สาธารณะต่างจนตอนนี้ถูก
กระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก
คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนวิจารณ์เนี่ย

เธอใช้คำที่แนะนำตัวเธอว่า

เกี่ยวกับความรักการใช้ชีวิตคู่

อย่าใช้คำว่าครูได้ไหมมันตะหิดตะหิด

เป็นครูด้วยบางคนเรียกร้องให้

ไปชมเธอด้วยนะไปชมเธอด้วย

มีคอมเมนต์ประมาณแทะโลมเธอจะโกรธไหม
เธอจะโกรธไหมไปแทะโลมเธอแบบนั้น ก็ครูอยากแนะแนวอยู่แล้ว
ถูกต้องเธอชอบอกชอบใจครับแล้วก็กดหัวใจให้กับข้อความเหล่านั้นซะด้วย
ครูกดเองเหรอฮะ เออนะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบนะครับ
ก็ต้องยอมที่ให้พูดแบบนั้นเพราะสามแสนกว่าคนเยอะมากฮะ
บางภาพติดเรทอะอ่าดูเอาละกันติดเรทนุ่งน้อยห่มน้อยโชว์เรือนร่างนะฮะ
แล้วข้อความลามกอีกเยอะเลยยังพบว่าเธอเนี่ย
เข้าทางแหละ คือการสร้างเรื่องราวของเธอไว้แบบนี้
ไอ้ยาที่เกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศแบบเนี้ยมันต้องเข้า บางทีมันก็เป็นการ
การตลาดที่ไม่ได้มีศิลธรรมอยู่ในปัจจุบันแบบนี้
ผมว่าคุณผู้ชมก็เห็นอยู่แหละในสื่อออนไลน์ครับ
ครับแต่เข้าใจว่าไม่ใช่ครูสอน ไม่ใช่ไม่

เรียกตัวเองว่าครูฝนนะครับ

อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีรอบนี้